อย่างที่ได้คาดการณ์ไว้นะครับเรื่องของสถานการณ์ฝน
ใครที่อยู่บริเวณตอนกลางประเทศกรุงเทพมหานคร
คงต้องเตรียมรับมือกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ปลายแล้วก็แน่นอนครับสร้างความลำบากในการใช้
ชีวิตการเดินทางท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับ

กลุ่มฝนกลุ่มใหญ่จากบริเวณอ่าวเบงกอที่
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับไปออกันอยู่แถว

เคลื่อนเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณตอนกลาง

เข้ามาแบบนี้เนี่ยนะครับเป็นการเคลื่อนเข้ามา
แล้วก็ก่อตัวในลักษณะของแนวร่องฝน

ชุกแล้วก็ตกสะสมต่อเนื่อง

สะสมแล้วก็ทำให้เกิดเรื่องของภัยทางธรรมชาติ
ตามมาด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่า

เรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องของกระแสลมนะครับ
สังเกตว่ากระแสลมที่พัดมาก็จะทำให้
เกิดคลื่นที่ค่อนข้างแรงแล้วก็เป็นอันตราย
ทีเดียวนะครับโดยเฉพาะฝั่งอันดามัน

สูงกว่าสามเมตรนะครับก็จะค่อยเข้ามา

ตอนบนถึงตอนกลางต้องระวังเป็นพิเศษ
ส่วนสถานการณ์ปริมาณฝนสะสมนะครับ

ก็จะพบว่าจุดที่มีปริมาณฝนสะสม

ติดกับพม่าซะส่วนใหญ่นะครับรวมไปถึงในบริเวณพื้น
มีจุดไหนต้องระวังเรื่องของฝนที่จะโปรยมาโปรยปลายลงมาแล้วก็สร้างความลำบากในการใช้ชีวิตกันบ้างนะครับภาคเหนือก็มีจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปาง

ชรบูรณพิจิตรกำแพงเพชรแล้วก็ตากนะครับ

หนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร
นครพนมชัยภูมินครราชศรีมา
ศรีสะเกดแล้วก็อุบลราชธานีนะครับ

ภาคตะวันออกมีฉะเชิงเซานครนายก

จันทบุรีแล้วก็ตราดนะครับภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ
มีประจวบคิริขันชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราช
พัทธลุงแล้วก็สงขลาครับส่วนฝั่งอันดามัน
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตอนบนถึงตอนกลางนะครับระนองพังงาภูเก็ต
กระบี่ครับกรุงเทพมหานครยังคงต้องรับมืออย่างต่อเนื่อง
เฉพาะตั้งแต่ช่วงเย็นเป็นต้นไปนะครับฝนมีโอกาสตกเยอะเป็นพิเศษ
และนี่คือสิ่งที่ต้องมาเตือนกันสำหรับการใช้ชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
และทั้งหมดนี้คือรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหัน